ที่อำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานีมีชายคลุ้มคลั่งนะคะ
ชอบใช้เสียมมาตีรถชาวบ้านซึ่งจอดอยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน

มักจะเอาเสียมมาตีรถคนที่เขาจอดไว้ตามหน้าบ้านของตัวเอง
ก่อนหน้านี้เสียหายไปหลายคันแล้วแต่ว่าล่าสุดในสองคัน

น่าจะมีอาการทางประสาทนะคะแต่ว่าไม่ได้รักษานั่นเองนะคะ
อันนี้ฝากด้วยนะคะสำหรับครอบครัวของใครนะคะ
ที่มีคนที่มีลักษณะอาการทางประสาท
ก็ต้องดูแลนะคะต้องทานยาเป็นประจำนะคะ
ตำรวจสภคูคตอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีได้รับแจ้ง มีเหตุชายคลั่งใช้เสียมตีกระจกรถยนต์ชาวบ้านได้รับความเสียหาย เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซอยปริยานนท์หนึ่งหลังรับแจ้งเหตุตำรวจ
ในที่เกิดเหตุตอนที่ตำรวจไปเป็นแบบนี้นะคะ
นายพิริยเมฆโสพลอายุ สี่สิบสาม ปีเจ้าของรถเก๋งหนึ่งในคันเสียหาย
เป็นรถเก๋งสีดำยืนรอเจ้าหน้าที่อยู่เลย

ด้านหน้ารถของเขาเนี่ยมีรอยทุบที่กระจกหน้ารถเนี่ยนะ
ทุบเสียหายไปหมดเลยคือขับต่อไม่ได้เนี่ย

นอกจากนี้รถอีกหนึ่ง อีกหนึ่งคันเป็นกระบะสีฟ้าจอดอยู่ใกล้ๆกัน
คันนี้ได้รับความเสียหายเล็กน้อย
เจ้าของเขาก็เลยไม่ประสงค์จะแจ้งความนะคะ
รถทั้งสองคันนี้ไม่ได้จอดอยู่ที่ไหนไกล
จอดอยู่ที่หน้าบ้านของตัวเองแท้นะคะ
ส่วนผู้ก่อเหตุชื่อว่านายวินัยภูลพิพัฒน์กิจอายุ สี่สิบแปด ปี
นายวินัยไปไหนตอนที่ตำรวจไม่ไปถึงเนี่ยนะคะ
ไปนั่งรออยู่ที่บ้านแล้วเรียบร้อยเนี่ยค่ะ
ต่อมาตำรวจพร้อมกำลังส่วนหนึ่ง
ได้ให้พ่อของผู้ก่อเหตุเข้าไปพูดคุยให้หน่อย
ซึ่งก็เจอว่าเขานั่งอยู่ในบ้านแต่ว่ามีท่าทีโมโหอยู่
เมื่อนายวินัยเห็นตำรวจไม่ได้มีทีท่าตกใจนะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยพอที่จะพูดคุยได้ใช้เวลาห้านาทีเท่านั้นเองนะคะ
รวบตัวเอาไว้ได้พร้อมเสียมที่ใช้ในการก่อเหตุ

จากการสอบถามชาวบ้านคนอื่นภายในซอยนี้ซอยปรียานนท์หนึ่ง
ทราบว่าผู้ก่อเหตุมักจะมีอาการคลุ้มคลั่งเป็นประจำเลย
และจะเอาเสียมไปทุบตีรถของคนอื่น
ซึ่งจอดใกล้กับรั้วบ้านตัวเอง
นายวินัยเนี่ยนะคะสวมเสื้อสีแดงเนี่ยนะคะ
ฟังเสียงผู้เสียหายหน่อยค่ะ

ก็จะให้ผู้เสียหายและก็คนที่มาก่อเหตุเนี่ย
เจรจาชดใช้ค่าเสียหายกันก่อน

ก็จะให้ผู้เสียหายมาพบพนักงานสอบสวนนะคะ
ว่าจะดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายอย่างไร
ส่วนผู้ก่อเหตุนายวินัยเนี่ย

ตำรวจบอกให้ครอบครัวทำหนังสือส่งตัวไปตรวจหน่อย
ที่โรงพยาบาลศรีธัญญา
ถ้าไม่พบว่าเป็นโรคทางสมอง
ก็จะต้องเอาตัวกลับมาตรวจสอบหาสารเสพติด
คือหาให้ได้แหละว่าทำไมถึงคลุ้มคลั่งทำแบบนี้

แล้วถึงจะดำเนินคดีตามกฎหมายได้ต่อไปค่ะ